คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ประจวบคิริขัน

คือการแข่งขันประกวดการวาดภาพแนวกราฟิตี้แบบนี้
เขาบอกว่าจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะงานแบบนี้ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันจัดที่ไหนล่ะครับ
ภายในงานก็รวบรวมเหล่าบรรดาศิลปินแนวนี้แหละ สตรีทอาร์ตและกราฟฟิตี้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า ยี่สิบห้า คนนะ
มาประลองฝีมือบนแผ่นเฟรมสีขาวแบบนี้มากันแบบเยอะแล้วเขาก็วาดกันแบบตรงนั้นเลย
สดเลยนะโอ้โหเก่งจังเลย
เขาสร้างสีสันไงเพื่อเป็นการต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการสนับสนุนให้กับนักศึกษาและก็ผู้ที่สนใจในงานแนวสตรีทอาร์ตและกราฟฟิตี้เนี่ยมาร่วมการโชว์ผลงานความคิดสร้างสรรค์
โดยพื้นที่ที่ออกความคิดความสร้างสรรค์นี่เขาก็เป็นการจัดให้เป็นจุดของเขาที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะสามารถเดินมารับชมกันได้นะครับ
ซึ่งการถ่ายทอดแรงบันดาลใจผ่านผลงานศิลปะแบบนี้เนี่ยเขามีหัวข้อด้วยนะก็คือเสียงสะท้อนจากทะเล
เรียกร้องอะไรจากมนุษย์ ลักษณะเป็นแบบนี้ สำหรับการตัดสินคุณผู้ชมครับ ใช่ใช่ มีความหมายที่ดี
บอกว่ามีกูรูชื่อดังด้านกราฟิตี้มาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินนะ
แล้วก็ผู้ที่ชนะเลิศ
ถ้าหากได้รับรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ก็จะได้รับเงินสดมูลค่า สามหมื่น บาท
อันดับสองรับไป สองหมื่น

ก็คือเป็นขวัญใจของคนแถวนั้นมาร่วมโหวตกัน
ก็ได้รับเงินสดไป ห้าพัน บาทนะครับ
จะประกาศรางวัลในวันที่เก้ามีนาคมนี้
ส่วนงานนี้ก็จะมียาวไปจนถึงวันที่สิบมีนาคมแล้วครับ
แล้วก็ภายในงานนะถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้วก็
เขาจะมีกิจกรรมอื่นเยอะแยะมากมาย
แล้วก็การเรียนรู้ศิลปะกราฟิตี้
คือบางคนชอบแต่ว่าไม่รู้ว่ากราฟิตี้มันต้องวาดออกมาเป็นแนวไหน
คุณผู้ชมก็ไปเรียนรู้จากเหล่าบรรดาศิลปินที่เขามาร่วมทำผลงานที่นี้กันได้นะครับ
คุณผู้ชมครับก็ย้ำกันหน่อยละกันถึงสถานที่นะครับ
ที่คุณผู้ชมจะสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ก็คือ
ใช่แล้วใครไปหัวหินน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละเนาะศูนย์การค้าแถวนั้นอะไรแบบนี้นะคะ
มีเวลาก็ไปเที่ยวกันได้เขาจัดถึงวันที่สิบใช่ไหมคุณชนะ
เที่ยวชมกันดูผลงานศิลปะจากฝีมือของคนไทยด้วยนะคะ
มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็อยากจะสะท้อนอะไรบางอย่างออกมาผ่านผลงานศิลปะ
วันนี้วันศุกร์ด้วยเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีกับวันเสาร์อาทิตย์
ใช่เสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปเที่ยวหัวหินได้นะคุณ